การยกระดับของพุทธศิลป์ก็ถูกนำมาใช้ในรายการนี้นะครับ
เพื่อพัฒนาต่อยอดสู่การเป็นมืออาชีพต่อไปติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ ภาพของผู้ตัดสินในเกมฟุตซอลระดับกีฬานักเรียนนักศึก
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้อาจดูแปลกตาไปสักนิดนะครับ กับการที่ต้องสวมใส่อุปกรณ์สื่อสารจำพวกหูฟังและไมโครโฟน เรียกได้ว่าการแข่งขันระดับนานาชาติยังไม่ทำกัน ซึ่งต้องชมแนวความคิดของกรมพละศึกษาที่ต้องการพัฒนามาตรฐานการตัดสิน โดยเฉพาะกีฬาฟุตซอลที่มีเกมการแข่งขันค่อนข้างเร็ว หากสมาธิของผู้ตัดสินไม่ดี
จริง รับรองว่าการตัดสินต้องเกิดข้อผิดพลาดได้อย่างแน่นอน
แต่ว่าคราวนี้ต้องถือว่าเป็นคราวแรกในเขตการศึกษา
ที่เรานำระบบการสื่อสารของผู้ตัดสินมาใช้
เพื่อให้เกิดประโยชน์เนื่องจากว่า
ฟุตซอลเนี่ยในการตัดสินเนี่ยเราตัดสินสองคนนะครับ
พอสองคนปั๊บเนี่ยนับปัญหาที่เกิดขึ้นสม่ำเสมอก็คือ ขัดแย้งกัน
หลังจากที่นำมาใช้เนี่ยนะครับ
ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเรื่องการตัดสินเนี่ย

เพราะว่ามันเป็นคำตอบเดียวไงนะครับ
เนื่องจากว่าการตัดสินสอง สองฝั่งเนี่ย
มุมมองของผู้สินอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ

แต่คนอยู่ไกลสามารถมองเห็นเป็นภาพที่มันวายกว่ากว้างกว่า

ผู้ตัดสินฟุตซอลที่เคยผ่านการตัดสินระดับนานาชาติมาแล้ว
ยอมรับว่าการนำเทคโนโลยีการสื่อสารมาช่วยผู้ตัดสิน
สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของการตัดสินได้เป็นอย่างมาก
ซึ่งทำให้แทบจะไม่เกิดข้อผิดพลาดในเกมฟุตซอลเลย

เริ่มใช้มาตัวนี้มาหลายรายการแล้วครับ
ทีนี้มัน ท่านอาจารย์ก็เอามาใช้กับ รายการนักเรียนนักศึกษาของเราครับ
มันทำให้เกมได้สมูทขึ้นได้มีประสิทธิภาพในการตัดสิน
ของผู้สินอย่างหนึ่งที่บางทีผู้สิน บางทีไม่เห็นฟาวหรืออะไรอย่างนี้
การพิจารณาใบเหลืองใบแดงเราก็สามารถช่วยกันได้ครับ
แม่ยังไงต้องขอปรบมือดังให้กับไอเดียของกรมพละศึกษานะครับ
ที่ให้ความสำคัญกับการแข่งขันฟุตซอลระดับนักเรียนที่ถือเป็นรากฐานสำคัญ
นอกจากนี้ยังเป็นประโยชน์ให้กับวงการฟุตซอลและผู้ตัดสินบ้านเราอีกด้วย
อิสนะภูมิลินถ่ายภาพ ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน